ช่วงนี้ข่าวเย็นไทยรัฐพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการเดินทางกลับบ้าน
เดินทางไปเที่ยวของประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ
จุดสำคัญโดยเฉพาะการเดินทางออกไปที่ภาคอีสานคือหมอชิดสอง
หลายคนลางานตั้งแต่ช่วงบ่ายเลยไปจับจองตั๋วกลัวจะไม่ได้ตัวกลับบ้านเนี่ยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะที่หมอชิดสอง

ซื้อตัวโดยสารที่สถานีขนส่งโดยสารกรุงเทพหรือหมอชิดสอง
และเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ

ยังได้กระจายจุดขึ้นลงรถครับเพื่อไม่ให้ประชาชนต้องมารอ
เป็นจำนวนมากและมีความหนาแน่นเหมือนปีที่ผ่านมาครับ
ถือเป็นวันสุดท้ายของการทำงานครับในปี สองพันห้า
และเป็นวันแรกของการเดินทางช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ สองพันห้า
ทำให้บรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือหมอชิดสองในเวลานี้
เต็มไปด้วยประชาชนที่มาเข้าคิว
รอซื้อตัวโดยสารรถประจำทางและรถตู้
เพื่อจะเดินทางไปท่องเที่ยวในต่างจังหวัดและเดินทางกับภูมิลำเนาครับ
ประชาชนหลายคนครับเดินทางมากันตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมา
เพื่อที่จะมาเข้าคิวรับตัวจากการจองตัวออนไลน์
เนื่องจากกลัวว่าในช่วงเย็นแบบนี้คิวจะยาวและต้องเสียเวลาในการรอครับ
รวมทั้งมีบางส่วนปักหลักรอเพื่อจะเดินทางในเวลากลางคืน
เนื่องจากจะใช้เวลาในช่วงที่โดยสารอยู่บนรถพักผ่อนก่อนจะถึงปลายทางครับ
ขณะที่สามีภรรยาคู่นี้ตัดสินใจเดินทางในวันนี้
เพราะต้องการกลับไปใช้เวลาอยู่กับครอบครัวและลูกให้มากที่สุด
พร้อมนำของฝากเล็กน้อยกลับไปให้ด้วย
ประกอบกับร้านขายไก่ทอดที่ขายอยู่แถวที่พัก
คนส่วนใหญ่ก็เริ่มหยุดงานเพื่อเดินทางกลับต่างจังหวัดเช่นเดียวกัน
กลัวว่าจะขายไม่ดีครับ
อยู่กับครอบครัวแบบเราก็ปีละครั้งที่เป็นสิ้นปีอะไรอย่างนี้

ด้านนายจิรศักดิ์ เยาวชรกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดกล่าวว่าวันนี้
คาดการณ์ว่ามีประชาชนเดินทางประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น คน
และส่วนใหญ่ได้จองตัวโดยสารออนไลน์ผ่านทางแอปพลิเคชัน
ทำให้ประชาชนรู้เวลาเดินทางล่วงหน้า
และใช้เวลาที่เหลือไปทำธุระส่วนตัวอย่างอื่นได้
พร้อมฝากให้ประชาชนเช็ครายละเอียดว่าต้องขึ้นรถที่จุดไหน
เพราะปีนี้ได้มีการกระจายจุดขึ้นโรงรถไม่ให้กระจุกอยู่ที่เดียว
โดยรถโดยสารของบขศจะให้ไปขึ้นที่หน้ากรมขนส่งทางบก
ส่วนรถร่วมรถเสริมจะขึ้นที่สถานีขนส่งหมอชิดสอง
และบริเวณใกล้เคียงครับทำให้ประชาชนไม่ต้องมาปักหลัก
รอที่สถานีขนส่งหนาแน่นเหมือนกับปีที่ผ่านมาครับ
เป็นวันที่ประชาชนเนี่ยจะเดินทาง กลับภูมิลำเนานะครับ
น่าจะเป็นวันที่สูงสุดนะครับเป็นวันพีคแล้ว
เมื่อวานนี้มีประชาชนเดินทางอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนนะครับเมื่อวาน
วันนี้เราคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน คน

เพราะว่าบางคนทำงานวันศุกร์นะครับก็จะกลับวันเสาร์
วันเสาร์ก็คาดการณ์เช่นกันนะครับว่าประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าคนนะครับ
ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยก็คงจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
เช่นเดียวกับพนักงานขับรถโดยสารประจำทางกรุงเทพเชียงใหม่
ที่เตรียมความพร้อมร่างกายด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอ
และงดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลทุกชนิดและเคร่งครัด
การรักษากฎระเบียบในการขับรถระยะทางไกล
ด้วยการควบคุมความเร็วไม่ให้เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
และมีการแบ่งกะการขับรถกับพนักงานขับรถสำรองคนละ ห้า ชั่วโมง
นอกจากนี้ปีนี้กรมขนส่งยังเพิ่มจุดตรวจด่านเป่าแอลกอฮอล์มากขึ้น
เพื่อบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดเพื่อลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น
ขณะที่บรรยากาศโดยรอบมีเต็นต์ของตำรวจกองบังคับการสายตรวจ
ปฏิบัติการพิเศษคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
บริเวณหน้าสถานีขนส่งหมอชิดเช่นเดียวกับบริเวณด้านหน้าที่เป็นที่จอดรับส่งรถโดยสารแท็กซี่
ก็มีตำรวจจากโครงการพระราชดำริและเจ้าหน้าที่ของขนส่งอำนวยความสะดวก
และประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนรับทราบว่าจะต้องเข้าออกบริเวณประตูใด
และซื้อตัวโดยสารได้บริเวณใดบ้างพร้อมทั้งยังช่วยเหลือในการยกสัมภาระให้กับประชาชน
ก่อนที่จะมีพนักงานรับขนของคอยช่วยอำนวยความสะดวกต่ออีกทอดหนึ่งครับ
บริษัทขนส่งกรุงเทพจำกัดนะครับยังเน้นย้ำให้ประชาชนเนี่ยตรวจสอบรายละเอียดตารางเวลาการออกรถให้ตรง
เพื่อให้การเดินทางกับภูมิลำเนาเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นครับ

ไม่ว่าจะเป็นสายใต้สายเหนือ

เดี๋ยวไปผิดจุดจะเสียเวลานะคะ